เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ที่แรกกันก่อน
พาคุณผู้ชมไปที่วัดสี่แยกเจริญพรค่ะ
วัดนี้เขามีการทำพิธีปลุกเสก
เหรียญพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิว
โอ้โหคนคึกคักมากคุณผู้ชมค่ะ

นี่ค่ะมาที่วัดสี่แยกเจริญพรนะคะที่จังหวัดนครปฐม
วันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยสองวันที่แล้วเนี่ย
ทางวัดเขามีการจัดทำพิธีบวงสวง
หล่อรูปเหมือนแล้วก็ปลุกเสก
เหรียญหลวงปู่หลิวนั่งพญาเต่าเรือนขึ้นมานี่นะคะ

พระครูปฐมสาธุวัฒน์หรือพระครูเทพ
เจ้าอาวาสสิทธิ์หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง
เป็นผู้ประกอบพิธีปลุกเสกแล้วก็บวงสวงให้เองเลยนะคะ
บรรยากาศในพิธีเรียกได้ว่า
เนี่ยค่ะหนาแน่นไปด้วยประชาชนสาธุชนจำนวนมาก
ที่มีความศรัทธาในหลวงปู่หลิว
แห่แหนพากันมาร่วมพิธีกว่าห้าพันคน
นะคะนี่ค่ะแน่นมากเลยนะ
หลายคนที่มาเนี่ย
ก็หวังว่าจะได้รับเหรียญหลวงปู่กลับไปบูชา
นี้เนื่องจากหลวงปู่มีความศักดิ์สิทธิ
เรื่องของการขอพรขอโชคขอลาบ
จะทำให้เกิดความเจริญแก่ชีวิต

เงินทองไหลมาเทมาค้าขายร่ำรวย
เฮ้ย แล้วดูพี่คนนี้สิครับ โอ้โห
ดูค่ะดูพี่คนนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
พี่คนนี้เขาศรัทธาในหลวงปู่หลิวเป็นอย่างมากถึงขนาดที่ว่านำเหรียญหลวงปู่กว่าสองร้อยองค์อะ
มาทำเป็นเสื้อเกราะแบบนี้โอ้โหสร้างความฮือฮาทั่วทั้งวัดเลยนะคะ
สอบถามมาทราบว่าพี่คนนี้ชื่อว่าพี่วรินทนิน พี่วรินทนินเนี่ยเขาเล่าถึงความเป็นมาที่เขาศรัทธาหลวงปู่
ขนาดที่ว่าเอาเหรียญมาทำเป็นเสื้อกรอบนะเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเป็นนักธุรกิจ
ก่อนหน้านี้นะช่วงเศรษฐกิจย่ำแย่เนี่ยมีโอกาสเข้ามากราบไหว้
แล้วก็มาเช่าบูชาหลวงปู่หลิวจากวัดสี่แยกเจริญพรเนี่ยไป
หลังจากไปบูชาแล้วปรากฏว่าเกิดปฏิหารขึ้นจากธุรกิจที่มันดูเหมือนจะไม่รอดแล้วเนี่ย
จะต้องปิดตัวลงกลับฟื้นขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อ
เขาบอกแบบนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงยืนยันจากคุณพี่เขาหน่อยค่ะ
มันก็ดาวน์ลง ทีนี้ผมก็เลยหันมาศรัทธาหลวง
ปู่มากราบไหว้หลวงปู่ แล้วทุกอย่างมันก็ดีขึ้นดีขึ้น
จากยุคเศรษฐกิจที่มันพังๆอย่างเงี้ยเราก็ยังรอดได้
เหมือนมีปฏิหารดูนะดวงเดือนนี้แย่แล้วแย่แล้วไม่ไหวแล้ว
ผ่านเช็คที่หลายตังค์อยู่ก็ผ่านได้
คุณผู้ชมก็เป็นความเชื่อของคุณพี่เขานะ
แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ซึ่งเขาบอกว่าเสื้อเกราะที่คุณพี่เขาใส่เนี่ย

เสื้อเกราะเนี่ยมันเป็นรุ่นลิมิเต็ด

มีชื่อว่ารุ่นพุทธคุณเจริญพรหนึ่งหกแปดรวยลูกเดียว

แล้วตัวเลขหนึ่งหกแปดเขาว่ากันว่าเป็นเลขมงคล
เลขเกี่ยวกับความร่ำรวยไม่มีจบไม่มีสิ้นเลยนะ
เอาอย่างนี้สิดิฉันอยากจะนับเหมือนกันนะตัว
ตอนนี้เนี่ยมีบูชาทั้งหมดกี่องค์แล้ว
หรือว่าจะเป็นหนึ่งหกแปดจริง
นั่นน่ะสินี่มันชื่อรุ่น

ที่เช่าที่บูชามาคือพี่เขาศรัทธามาก
หลิวก็เลยมีความเลื่อมใสความศรัทธาแบบนี้

รุ่นนี้มีให้เช่าที่ไหนเนี่ย

ใช่ว่าจะอยู่ดีไปหาซื้อได้นะ

คุณพี่เขาเก็บสะสมทีละเล็กทีละน้อยแบบนี้
อย่างพิธีนี้เนี่ยเขาก็มีแจกเห็นไหม
สาธุชนที่เขามีความศรัทธาเนี่ยเขาก็ไปรอรับแจก

มาเล็กน้อยแล้วก็เอามาทำเป็นเสื้อเฉพาะ